เอ้าคุณผู้ชมคะยังจำปู่เดือนชัยหรือว่าอดีตหลวงปู่เดือนชัยกันได้ไหมคะ
นี่นี่หน้าอาจจะคุ้นแต่นึกไม่ออกเอ๊ะเขายังไงเป็นแบบไหนนะ
ใครก็จำได้ จำได้ นี่หมุนอยู่เนี่ย ภาพยังติดตาอยู่เลย
ที่ทุกคนบอกว่าปู่วางถุงในมือลงก่อนอะ สมัยคดีน้องชมพู่
ใช่แกเป็นกระแสมาจากคดีน้องชมพู่นะคะ แล้วขึ้นเขาที่บ้านกกอก
ใช่เดินเท้าขึ้นไปแล้วแกมาหมุนอยู่ตรงเนี้ยจนสุดท้ายแกถูกขับออกจาก
พื้นที่มุกดาหารคณะสงฆ์เขาขับออกมา ตอนนั้นอิทธิฤทธิอภินิหารอิทธิฤทธิเดชอะไรเยอะเหลือเกิน
เยอะมาก แล้วมีบุกลุกที่อะไรอะไรพวกนั้นอีกด้วยนะ เต็มเปี่ยมอะค่ะ
หลายคนบอกอาการเป็นยังไงท่านไหนบอกสิวางถุงในมือท่าน
ร่วมพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลัง เออเนี่ยเขาก็เลยคณะสงฆ์ก็เลยขับออกจากพื้นที่
แล้วก็ถูกดำเนินคดีทางกฎหมายจนต้องศึกล่าสุด คัมแบ็คค่ะพี่อุ๋ย เอาตอนนั้นไปโดนคดีเมาแล้วขับอะไรพวกนั้นด้วย อ่า
แล้วก็ต้องโดนศึกไงโดนศึกไงล่าสุดเขา comeback แล้วนะพี่อุ๋ย
เรียกเขาว่าปู่เดือนชัยกำลังจะออกซิงเกิลใหม่จ้ะ เออนี่ เหรอ ไหน
นี่ไง ปู่เดือนชัยออกซิงเกิลใหม่พบกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ ฝากติดตามด้วยครับเร็วๆนี้ อื้อหือ
ผันตัวมาเป็นนักร้องเต็มตัวอีสานบ้านเฮา เออเอากับเขาสิ โอ้โห
ศิลปินคือเดือนชัยสร้างสุระหรือปู่เดือนชัยหรืออดีตหลวงปู่เดือนชัยนะคะ อื้อหือ
ปกอัลบั้มเพลงระบุไว้ว่าเพลงกราบครูบาชัยอัลบั้มใหม่สองห้าหกหก
อื่นก็จะเป็นรูปของปู่เดือนชัยใส่เสื้อสีขาวแขนยาวใส่แขนสั้นก็มี
กางเกงยีนรองเท้าแตะรองเท้าผ่าใบผ้าพันคอสีน้ำตาลสวมแว่นตากันแดด
กระเป๋าคาดเอวห้อยพระนี่ค่ะ เออ อุ้ยดูสิ ดุดันไม่เกรงใจใคร
ขอเสียงด้วยค่ะ ถ้าพี่จะพูดประโยคนี้เอาเสียงมาด้วยนะคะ
ขยันขอจังเลยเนี่ย เออก็พี่ไม่ทำไงเอาไปดูคลิปกันหน่อยไหม
เขามีคลิปด้วยนะเป็นเป็นคลิปตอนไหว้พระทำบุญ
ในวัดที่มีการแชร์กันบอกว่าปู่เดือนชัยปรากฏตัวอีกครั้ง
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวรอติดตามก่อนว่าซิงเกิ้ลใหม่จะออกมายังไงแบบไหน
เป็นเพลงอย่างไรนะคะแล้วก็จะมีการชี้แจงเพิ่มไหมนี่ไม่รู้
แต่ก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกแล้วค่ะอดีตหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยก็คือมีกระแสมาจากคดีน้องชมพู่
แต่พฤติกรรมไม่เหมาะสมเป็นพระทั้งเรื่องของอวดอ้างอภินิหารต่างนานานะคะ
จนกระทั่งคณะสงฆ์มุกดาหารเนี่ยมีมติขับไล่ออกจากพื้นที่แล้วก็ถูกจับในข้อหาเมาแล้วขับ
แล้วก็มียาเสพติดจนถูกจับศึกดำเนินคดีมาวันนี้เขา comeback เอาหมุนเหมือนเดิมเลยเหรอ
เนี่ยก็เคยหมุนมาก่อนหมุนสร้างชื่อมาวันนี้ก็ต้องหมุนสิ
ก็จะหมุนอีกเหรอหมุนแล้วหมุนอีกเหรอคะ
นี่ผมนึกว่า ไก่ย่างห้าดาวหมุนอยู่หรือเปล่า

ไก่มันหมุนแนวนอนนี่เขาเดินหมุนตัว
ไลน์นะเนี่ยเรียกเขามาเปิดปากไหม